พาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมพิธีสุดคลังของพระเอกยอดนักบู
พี่จาพนมช้างกูอยู่ไหน
เออวลีเด็ดวลีเด็ด
กดีนะคะเสาห้าเมื่อวันที่เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ชวนศิลปินดาราดังที่มีจิตศรัทธาร่วมกันปลุกเสกวัตถุมงคลพรพระพรหมหนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ

คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะพิธีดังกล่าวถือเป็นโปรเจกต์อภิมหามงคล
ซึ่งพี่จาในฐานะประธานจัดสร้างได้ถือเลิกดี
วันที่ ห้า เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
จัดพิธีมหาพุทธาเทวาพิเศษที่วัดขนอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยมีพระเอกสายบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เคลลี่ค่ะนี่ตามภาพเลย
คุณท็อปจรนแล้วก็น้องใหม่ริววชิรวิทย

มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ

ก่อนเริ่มพิธีนะคะพี่จาก็จัดนางรำมารำถวายเอาเลิกเอาชัยยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากค่ะ แล้วก็

และระหว่างนั้นนะคะก็ให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะมาโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย
ให้ต่างชาติดูด้วยคุณผู้ชม

สาเหตุที่หันมาหันหน้ามาสู่สายมูเนี่ย

ได้เดินทางไปถ่ายทำหนังที่ประเทศจีน
แล้วปรากฏว่ามันติดกัดปัญหาหลายอย่างนะคะ
จาเลยตัดสินใจไปกราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมและพระพรมที่นู่น

การถ่ายทำเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหายเกลี้ยงค่ะ

พี่จ๋าก็เลยตั้งใจไว้เลยว่า๑ปีผ่านไป

ที่มีจิตศรัทธาได้บูชาค่ะ
จึงเป็นที่มา ที่ไปของงานในวัน นี้ค่ะพระมา จากจีนด้วยนะครับ อุตสาหวัด

จากการจัดสร้างจะนำมาสมทบทุน

แล้วก็ขอขอพรพระพรมที่นู่น

ซึ่งเป็นพระพรหมนะครับรุ่นพรพระพรหมหนึ่งหกแป

ถือว่าเป็น วัตถุมงคล
ที่ ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ

เราก็ได้เห็นคุณแม่แท้ๆของพี่จามาร่วมพิธีด้วยจ้า
มาจากจังหวัดสุรินทร์เลยเนี่ยค่ะท่านนี้

ความปราบปลื้มใจอวยพรลูกชายนี่แหละค่ะ

ในครั้งที่สอนมวยไทยนี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะตามที่เห็นเนี่ยที่หน้าจอเลย

พระเครื่องรุ่นพรพระพรมศรีหน้า

ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวเอเชียเนี่ย
ให้ความสนใจเป็นอย่างมากด้วยนะคะ

หมายเลขก็คือเลขมงคลของพี่จา
และทดไว้ในใจแล้วจริงบ้านเราเนี่ยต่างชาติเข้ามาเยอะนะ

ใช่แม้กระทั่งที่ห้วยขวาง
พระพิคเนธนะคะชาวจีนมาเยอะมาก